คุณผู้ชมจาก เจมมาว่าหล่อแล้วบ้านนี้ก็หล่อเหมือนกันนะคะสำหรับน้องเจ้าขุนลูกชายแห่งบ้านวัฒนศิลป์บอกเลยว่าโอ้โหนาทีนี้ในลูกชายบ้านนี้เนื้อหอมสุดๆนะคะ ค่ะ
โตเป็นนุ่มเต็มตัวแล้วสำหรับเจ้าขุนนะคะตอนนี้อายุสิบหกปีแถมเรื่องสาวก็ออกสตาร์ทแรงไม่แพ้ใคร
ความสัมพันธ์จบลงไวเหมือนฟ้าผ่ากับข้อหาแม่ไม่ปลื้มนะคะ
แบบนี้แล้วเนี่ยน้องเจ้าขุนจะว่ายังไงคราวนี้ทั้งน้องเจ้าขุนและคุณพ่อเจยอมเปิดใจพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะซึ่งทั้งคู่ยืนยันตรงกันนะคะว่าที่รักล่มเนี่ยไม่เกี่ยวกับคุณแม่ปิ่นจริงๆจ้า
เรื่องสาวๆแม่ห่วงไหมคะ ก็มันธรรมดา แม่ห่วงเรื่องแฟนมากกว่ากีฬาเนาะ
ห่วงเรื่องทุกอย่าง เท่ากัน อย่าลืมว่าเราส่งเขาไปเรียนที่นู่นเนี่ยเขาก็ เป็นใช้ชีวิตเหมือนเด็กเด็กนักเรียนคนหนึ่ง
มันมีเพื่อนผู้หญิงเยอะๆคบกันอะไรผมว่าปกติไม่ได้มี limit อะไรเลยแต่ก็สอนความถูกความถูกต้องอะไรต่างๆ
สอนในเรื่องความที่เราอย่าไปทำอันนี้ไม่ดีอันนั้นแล้วก็สอนแต่ส่วนจะคบใครอะไรใครผมว่าเป็นเรื่องของเขาละ
ตอนนั้นมีข่าวไปว่าแม่ไม่ปลื้มแม่ห่วงไม่ยืนยันได้เลยว่าแม่ไม่ยุ่งว่าถ้าคุณบอกแม่แม่ไม่ยุ่ง
แม่ไม่ยุ่ง ถ้าถ้าถ้าไม่ผิดกฎหรืออะไรแบบนี้ไม่เป็นไร ถ้าทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ย ถ้าทำอะไรไม่ดี เขาไม่ได้อ่า เออ
คุณแม่ไม่ยุ่งเพียงแต่ว่าอยู่ห่างอย่างห่วงคอยดูแลต่างแบบนี้ยืนยันตรงกัน
พระคุณสำหรับกลุยทางทางสะดวกแล้วนะคะเชิญค่ะสาวรายต่อไป
สมัครใครต่อไปเลยไหม ไม่ได้ค่ะคงจะเป็นป้าเขาแล้วมั้งคะคุณขา